ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ มีวัยรุ่นนะคะเป็นนักศึกษาสามคนขี่รถจักรยานยนต์ไปตามปกติ
ปรากฏว่าไปเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงต่างสถาบัน
กลุ่มนี้เขามีอาวุธครบมือบุกมาหาเรื่องเอาปืนจ่อหัวเลยนะคะ
สาเหตุแค่อยากจะเอาเสื้อช็อปค่ะ
กลุ่มนี้เขามีอาวุธครบมือบุกมาหาเรื่องเอาเสื้อช็อปค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะกลุ่มผู้ก่อเหตุใส่หมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อสีดำ
วิ่งมาเอาปืนจ่อหัวผู้เสียหายที่เขาล้มไปกับพื้นแล้วอะ
แล้วจี้บังคับให้ถอดเสื้อช็อปของสถาบันออกมา
แล้วก็สั่งให้ผู้เสียหายถอดเสื้อช็อปออกมา
คือเนี่ยต้องการแค่จะเอาเสื้อช็อป

ตอนแรกจะเข้าไปช่วยแต่คนร้ายยิงปืนขู่
ก็เลยต้องวิ่งไปหลบหลังบ้านแทน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ถนนไร่ขิงนะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปที่ซอยวัดไร่ขิงสามสิบเกือบท้ายซอยจุดที่เกิดเหตุ
ไปคุยกับผู้เสียหายผู้เสียหายอายุเพิ่งสิบหกนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติค่ะเรียกว่าในนิวก็แล้วกันนะคะ
เป็นนักศึกษาปวชปีสองวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

นิวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่านิวกับเพื่อนเนี่ยมากันสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
กลุ่มผู้ก่อเหตุมากันเจ็ดคนค่ะ
รถจักรยานยนต์สี่คันขี่สวนทางกันมา
สวนปุ๊บเหล่มองหน้า
หน้าปั๊บกลับรถตามมาเลยคิดดูสิคะ
โอ้โหพอหันไปอีกทีโอ้โหตามมาแล้ว
เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้ว
แล้วเห็นเลยว่าผู้ก่อเหตุมีมิดดาบยาวนะคะ

หักรถหลบไปทางขวาแล้วไปชนกับรถชาวบ้าน
หลังจากนั้นวิ่งเข้าไปในร้านค้าที่มีภาพตามกล้องวงจรปิด

ชาวบ้านแถวนั้นก็หลบกันเพราะเห็นว่าผู้ก่อเหตุมีปืน
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเอาปืนจ่อหัวสั่งให้ถอดเสื้อช็อปสถาบัน
รีบถอดให้เพื่อเอาชีวิตรอด

เหมือนก็คนทั่วไปก็ต้องคิดว่าปืนจริงหมดแล้วใช่ป่ะพี่
ผมก็เลยต้องยอมถอดเพื่อรักษาชีวิตของผมไว้
ยืนยันว่าเราคือไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใคร

ผมคือเนี่ยพี่ผมชนกับรถชาวบ้านตรงนี้
แล้วคือผมลุกขึ้นมาผมก็มึนแล้วพี่

คือหนีไม่ได้แล้วพี่ นอนจมอยู่งั้นอะ
ในนิวผู้เสียหายบอกว่าตอนนั้นไม่รู้นะคะว่าปืนจริงหรือปืนปลอม
แต่สติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอะค่ะ
แต่นี่ค่ะเขาบอกว่าด้วยความเชื่อนะ
ปีห้าสองห้อยคอติดตัวเอาไว้ตลอดเวลานะคะ ครับ
ผู้เสียหายอีกคนในน้ำนามสมมุติอายุสิบหกเหมือนกัน
ถูกผู้ก่อเหตุปาระเบิดใส่จนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็ให้ข้อมูลว่าเรื่องของการชิงเสื้อช็อประหว่างสถาบันในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะ

กลุ่มเพื่อนคนอื่นเจอเหมือนกันหมดเลย
คนร้ายเอามีดจี้คอบังคับให้ถอดเสื้อช็อป
ไม่กล้าไปเรียนกันนะคะไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าใส่เสื้อช็อป
ตอนนี้คือกลุ่มผู้เสียหายเขายืนยันนะคะว่า
ทางฝั่งผู้เสียหายกับทางผู้ก่อเหตุไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนและส่วนตัวก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย
บางทีครับ ใครเป็นกลุ่มพวกไหนครับ น่าจะเป็นหลายโรงเรียนเลยครับ คนแต่ละคนโดนยังไงบ้างเล่าให้ฟัง อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ครับอันนี้แต่ส่วนผมส่วนตัวผมเคยโดนตรงนี้ครับ
ผู้เสียหายก็แจ้งความที่สพโพแก้วจังหวัดนครปฐมค่ะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
โดยเฉพาะผู้ก่อเหตุที่ใส่เสื้อกันหนาวสีแดงตามภาพในกล้องวงจรปิด
ตำรวจบอกชื่อมาเลยในปลาย
ในปลายเรียนอยู่สถาบันแห่งหนึ่งเขตเทศบาลอ้อมน้อย ส่วนคนเอาปืนจ่อหัวก็อยู่สถาบันเดียวกันนั่นแหละ
ตำรวจเขารู้ตัวหมดแล้วค่ะตอนนี้กำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ